นักเรียนนักเรียนต้นนักเรียนปุ้ยและนักเรียนคุณผู้ชม
ช่วยผมคิดเลขหน่อยห้าสลึงคือกี่บาท ห้าสลึงคือหนึ่งบาทยี่สิบ
สลึงเป็นหนึ่งบาท หนึ่งบาท หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ ห้าสลึงคือ
หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์อ่าที่ถามแบบนี้เพราะว่าคุณยายสองท่านนี้ที่อุทัยเขาขายหมูปิ้งราคาห้าสลึงแล้วถึงแม้หมูแพงยายก็ไม่ขึ้นราคา
เหรอคะ ห้าสลึงแล้วขายมายี่สิบห้าปี ห้าสลึงเนี่ยช่วยกันปิ้งอยู่แล้วไม่ใช่ไม้จะเล็กอะไร อุ้ย เฮ้ยห้าสลึงเองเหรอ
ไม่ใช่วิญญาณหมูนะคะมาแบบเป็นหมูชิ้นชิ้นนั้น คุณยายปิ้งมายี่สิบห้าปีแล้วนะคุณ นะ ค่ะ
คุณยายบุญยืนหรือว่ายายเล็กอายุเจ็ดสิบเก้ากับคุณยายสุมณีหรือว่าคุณยายน้อยอายุเจ็ดสิบห้าขายหมูปิ้งสูตรโบราณราคาห้าสลึงหรือว่าหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์มายี่สิบห้าปีแล้ว
นะปิ้งขายอยู่ที่หน้าสวนสาธารณะรศสองร้อยปีที่อุทัยธานีแต่ละวันคุณยายทั้งสองท่านคุณยายเล็กกับคุณยายน้อยจะปิ้งหมูปิ้งไม้ละห้าสลึงเนี่ยนะฮะเขาก็ขายกันหลายไม้ต่อวันนะถามว่ายายหมูแพงอย่างเงี้ยยายยังขายห้าสลึงจริงๆเหรอบาทยี่สิบห้าสตังค์เนี่ยนะยายบอกหมูแพงยายก็ขอขายเท่าเดิมยายไม่ขึ้นราคานะฮะแม้หมูมันจะแพงขึ้นมาในช่วงนี้ก็ตามถามว่ายายแล้วมีกำไรจริงๆเหรอกำไรน้อยมาก
มันขยับขึ้นแพงนะฮะทำให้ขายเนี่ยทุกวันนี้ไม่ได้กำไรนะขายให้คนกินที่เขาเคยกินกินไปวันหนึ่งเหมือนเหมือนปิ้งขาปิ้งฟรีอะ เหมือนปิ้งให้กินฟรีถามย้ำคุณยายแล้วทำไมคุณยายอยู่ได้เป็นห่วงลูกค้าขาประจำเป็นห่วงเป็นห่วงเขานะฮะเพราะว่าเขามาซื้อหมูปิ้งให้ลูกให้หลานเขากินไม่อยาก ค่ะ
ขึ้นราคาเป็นห่วงเด็กๆทุกคนก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไร นะฮะน่ารักจริงๆแต่ย้ำแบบนี้คุณยาย ถ้าราคาหมูมันแพงไปอีกขึ้นไปอีกกว่านี้ ยายก็คงจะต้องหยุดขายชั่วคราวไปก่อนเพราะ มันก็ต้องขาดทุนทุกวันนี้มันเสมอตัวคุณผู้ชมที่ขายได้เพราะเป็นห่วงลูกค้าเพราะขายมันก็เสมอตัวแต่ถ้าหมูแพงกว่านี้หยุน่ารักมากครับอืม ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะดดีกว่าเพราะมันจะเข้าเนื้อและขาดทุนยายก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะตอนนี้ราคาเนื้อหมูตามเขียงในตลาดสดเทศบาลสองเทศบาลเมืองอุทัย